ดูเรื่องของผู้ว่าปูหน่อยดีไหม

เรื่องผู้ว่าปูเนี่ยหลายคนรอติดตามข่าวสารอยู่
แล้วก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับผู้ว่าปูมาตลอด
ตั้งแต่เราทราบข่าวช่วงปลายปีที่แล้ว
ว่าผู้ว่าปูติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้เมื่อวานนี้เลิกงามยามดีค่ะ
สิริราชคืนผู้ว่าปูสู่สมุทรสาคร
นี่เป็นภาพหลังจากที่ผ่านการรักษามา
อาการโคม่า สี่สิบสอง วัน
แล้วอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบสอง วัน
นี่ดูสิคะผู้ว่าสามารถออกมา
แล้วก็เดินได้ด้วยตัวเองออกมานั่งแถลงข่าวแล้วนะคะ

เป็นการปรากฏตัวครั้งแรก
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
ร่วมแถลงข่าวกับคณะแพทย์ศิริราชพยาบาล
หลังจากที่เข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า

ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกสาม
จนถึงเมื่อวานนี้ สิบเก้า มีนาคม หกสี่
รวมแล้วแปดสิบสองวันนะคะ
ก็ตัวผู้ว่าเดินออกมาได้

ดูสิคะสีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ทีนี้มีจังหวะที่ผู้ว่าถอดแมสออกมา
เราก็เห็นสีหน้าสีตาที่สดชื่นเนาะ
แล้วผู้ว่าก็บอกด้วยบอกว่าขอบคุณคณะแพทย์

ตลอดช่วงระยะเวลา แปดสิบสอง วัน
มันมีช่วงเวลาที่ไม่รู้สึกตัวเลยอาการหนักสี่สิบสองวัน
แล้วผู้ว่าเองพอฟื้นขึ้นมาได้
ยังแปลกใจเลยว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
แล้วก็บอกด้วยว่าช่วงโควิดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นความรุนแรง
ที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
เพราะว่าตอนเริ่มป่วยเนี่ยนะใจยังคิดเลยว่า
สักสิบวันน่าจะหายได้แต่ดูสิใช้เวลาแปดสิบสองวันเห็นไหมคะ
ปฏิทินที่เราทำให้สีแดงคือ สี่สิบสอง วันที่อาการแบบหนักมากๆ
ไม่รู้สึกตัวสีเขียวคือเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็มาได้กลับบ้านวันที่สิบเก้ามีนา

สิ่งที่เป็นอยู่ในศิริราชพยาบาล
ก็คือนโยบายเรื่องทททหรือทำทันที

เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตวันไหน
ที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เส้นแบ่ง
เส้นขนานของความมีชีวิตอยู่กับความตาย
มันอยู่กันห่างกันนิดเดียวเอง
นี่ค่ะทีนี้พอฟังผู้ว่าแล้วเห็นไหม
ว่าบอกว่าความเป็นกับความตายมันห่างกันนิดเดียว

ทีนี้ ค่ะ เรื่องนี้เนี่ย ทาง ด้าน นายแพทย์ ประสิทธิ์ วัฒนภา คณบดีทำ ทันที เพราะอะไร ที่ว่า มี เพราะเรา ไม่รู้ว่า
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ได้บอกนะคะช่วงเวลา สี่สิบสอง วัน
ผู้ว่าปูไม่รู้สึกตัวช่วงนั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยนานที่สุดเลยคุณผู้ชม
ทีนี้สิ่งที่ทำให้ผู้ว่าปูมีกำลังใจปฏิเสธไม่ได้จริงนะ
ว่าคือภรรยากับลูกสาว
คุณชุติพรทำให้ผู้ว่าปูรู้สึกว่าจะต้องกลับไปสมุทรสาครให้ได้
ทีนี้กลับไปแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ไปถึงก็ไปสารกลางจังหวัดก่อน
ไปรับกำลังใจเพราะว่าคนสมุทรสาครเนี่ยคอยให้กำลังใจเยอะมากจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีแพทย์ร่วมเดินทางไปส่งผู้ว่าปูสู่สมุทรสาครด้วย
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมีข้าราชการมีประชาชนมารอรับ
คุณผู้ชมดูสิบรรยากาศนะนะโอ้โหมันเป็นไปด้วยความอบอุ่น
อันนี้เป็นก้าวแรกที่ลงจากรถตู้มาเหยียบจังหวัดสมุทรสาคร

ให้กำลังใจรอต้อนรับส่งเสียงชัยโยตะโกนมาคิดถึงจังเลย

ทีนี้ค่ะผู้ว่าก็ไปร่วมพูดคุยกับส่วนราชการต่าง
ผู้ว่าบอกว่าส่วนหนึ่งคนที่เป็นผู้ว่าต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ไม่ปล่อยให้โควิดระบาดที่สมุทรสาคร
การระบาดครั้งนี้มันจะต้องมีจุดจบ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
หวังว่าจะสามารถสู้โควิด สิบเก้า ได้ในเร็ววันนี้
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะกลับมาที่สารกลางจังหวัด

หลังจากนี้จะต้องให้รองผู้ว่าทำหน้าที่แทนไปก่อน
แต่ว่าตัวท่านผู้ว่าเองคุณหมอบอกแบบนี้
ไปพักที่บ้านเกิดก่อนสักเดือนนึง
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาบ้านสวนริมน้ำ
บ้านหลังนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านพักของผู้ว่าวีรศักดิ์
อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทอง
ก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดแล้วก็เตรียมพร้อมเอาไว้เป็นสถานที่พักฟื้น
ประตูรั้วบ้านติดป้ายเอาไว้เลยนะ

ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดไง
แล้วอย่างหนึ่งผู้ว่าก็ต้องทำกายภาพบำบัดด้วย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ
แล้วดูบรรยากาศรอบๆสิคุณชิสา เห็นไหม ค่ะ ค่ะ
ร่มรื่นมีต้นไม้เขียวขจีค่ะ
พื้นที่กว้างขวางประมาณสี่ไร่
ก็น่าจะทำให้ผู้ว่าฟื้นตัวได้เร็วขึ้น

รวมถึงได้ทำกายภาพบำบัดด้วยนะคะ
ค่ะทีนี้ด้านของการประชุมสบคเนี่ยนะคะ
ก็เฝ้ารอกันเหมือนกันว่าจะมีมติออกมาอย่างไร
ล่าสุดก็มีมติเห็นชอบผ่อนคลายมาตรการหลายอย่างนะคะ
คืออนุญาตให้จัดแหละแต่ก็ต้องมีเงื่อนไข

ห้ามอะไรบ้างต้องจำกันให้ดีดีเลยนะคะ
ห้ามสาดน้ำนั่นแหละห้ามปะแป้ง ห้ามจัดคอนเสิร์ต ห้ามปาร์ตี้โฟม
ห้ามจัดกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันสัมผัสกันแบบใกล้ชิด

ก็อย่างเช่นส่งน้ำพระแต่ก็คงภายในครอบครัว
มีกิจกรรมทางศาสนาได้ไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่
สามารถเดินทางข้ามจังหวัดและท่องเที่ยวได้ปกติ
แต่แน่นอนว่าไปท่องเที่ยวก็แมสห้ามขาดเลย
ต้องเตรียมไปตลอดนะคะใส่ไว้ เออ

ใช่ ที่เราไม่ได้เจอแบบบรรยากาศสงกรานต์ปีที่แล้วนี่คือรอบแรก
แล้วก็พอมาปีนี้อีกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อีกอย่างหนึ่งคือพรกรฉุกเฉินค่ะ
จะขยายพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกสองเดือน
ก็คือเริ่มเมษายน กับพฤษภาคมไม่ใช่เริ่มสิ ค่ะ
คือนับต่อเมษายนกับพฤษภาคมจะไปสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็เรื่องของระดับพื้นที่เขาก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับ
จากเมื่อก่อนนี้มันจะมีสีแดงเข้มสีแดงต่ำถูกไหม

คือลดแล้วจะไม่มีแล้วพื้นที่สีแดง
สมุทรสาครเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีส้มเป็นพื้นที่ควบคุมนะคะ
แล้วนอกจากนี้เรื่องของมาตรการการกักตัว
คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเมื่อก่อนก็จะต้อง สิบสี่ วัน สิบสี่ วัน
ตอนนี้ลดมาสี่วันก็เหลือสิบวันนะคะ
อันนี้เป็นข้อสรุปจากสบคชุดใหญ่ที่สรุปออกมาเมื่อวานนี้นั่นเอง
เราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันช่วงสงกรานนี้จะได้ทำตัวถูกนะคะ
ใช่ค่ะก็คงจะทำให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวร้านค้าต่างยิ้มได้บ้าง

แต่ที่สำคัญก็คงต้องช่วยกันคุมเข้มเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันเอาไว้นะคะ